พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณอาสะอาด
เปี่ยมพงศาลศิลปินแห่งชาติค่ะซึ่งทางครอบครัวนะคะ
ได้จัดพิธีขึ้นที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขน
โดยมีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
สยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้า
เสด็จพระราชดำเนินในการพระราชทานเพลิงศพ
โดยตั้งแต่ช่วงเช้าทางครอบครัวก็ได้ประกอบพิธีสงฆ์
บำเพ็ญกุศลพระราชทานในการออกเมน
ก่อนที่พระสงฆ์สิบรูปจะทำพิธีบังสกุล
เชิญหีบศพเวียนเมนแล้วเชิญขึ้นตั้งบนจิตกาธาน
ซึ่งตลอดทั้งวันก็มีคนในวงการบันเทิงทยอยมาร่วมพิธีอย่างต่อเนื่องนะคะ
โดยคุณอานรมนนินวันภรรยาของคุณอาสะอาดได้เผยถึงความรู้สึก
ว่ารู้สึกปราบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณในการพระราชทานเพลิงศพ
แต่สำหรับตัวคุณอาแล้วจะขอระลึกคุณความดีของคุณอาสะอาดไว้ตลอดไปค่ะ
ปรับปลื้มมากค่ะเพราะว่า คุณสะอาด ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
รับไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์
มันก็คงต้องถึงเวลาที่ร่างกายจะสลายร่างกายจะจากกัน
แต่ด้วยความคิดถึง มันก็ยังคงมีความคิดถึงอยู่ตลอด
รักในความเป็นคุณสะอาดรักในผลงานการแสดงของคุณสะอาด
แล้วก็อยากจะฝากว่า
อยากจะขอให้รักคุณสะอาดอย่างนี้ไปตลอดไปค่ะ

แต่เชื่อเหลือเกินนะคะว่าผลงานต่างของท่าน